จากเหตุทะเลาะกันกลายเป็นเรื่องของการฆ่ากันตายนะคะ
หนุ่มใหญ่ที่พูดว่าหนุ่มใหญ่คืออายุอนามก็ห้าสิบกว่าแล้วนะคะทั้งคู่เลย ครับ
เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาทะเลาะกันมาตลอดเลย
ถึงขั้นที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเคยเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกัน
มาพูดคุยกันแต่ไม่สำเร็จนะคะ
กลายเป็นเหตุเศร้าเพราะว่าล่าสุดอีกฝ่ายหนึ่งแค้น
แค้นมันอยู่ในอกมันจุกอกค่ะ
ไปเอาขวานย่องมาจามหัวอีกฝ่ายหนึ่งตอนที่เขาหลับอยู่
ตอนหลับเลยเหรอ ตอนหลับเลยคือไม่ได้สู้เลยอะค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตคาที่นอนเลยนะคะ
แล้วบ้านจุดเกิดเหตุเนี่ยที่อีกฝ่ายหนึ่งถูกขวานจำหัวเนี่ย
แล้วเขาเสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่บ้านตัวเองด้วยนะคะ
แต่ว่าตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูต้องไปตรวจสอบบ้านนี้แล้วค่ะ
คุณผู้ชมนะคะอยู่ในหมู่บ้านโคกรังตำบลไม้งามอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
ผู้ตายอายุห้าสิบสามแล้วนะคะ
ชื่อว่าจิรษักดีเลิศค่ะถูกของแข็งเนี่ยทุบที่ศีรษะ
โอ้โหฟุกที่นอนนะเลือดไหลเต็มเลยถ้าไม่เบลอเนี่ยได้เห็นเลยค่ะ

เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุชื่อว่าคุณปรีชาขันขวา
บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ตาย

มาขอนอนพักกลางวันที่บ้านเพราะว่ายังเมาค้างจากการดื่มในงานบุญบ้างไฟของหมู่บ้านเมื่อวันก่อน
เขาเองก็ให้ผู้ตายนอนบนฟูก
ส่วนตัวเขาเองก็นอนพื้นที่ใกล้กัน
สะดุ้งตื่นอีกทีได้ยินเสียงตุบตับตุบตับสองครั้ง
พอลืมตาขึ้นมาเห็นเพียงด้านหลังของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินออกไปทางหน้าบ้าน
ดูลักษณะคล้ายกับผู้ชายที่ชื่อว่าสมควรศรีจันเทพ
ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็พยายามเรียกคุณจิรศักดิ์นะคะ
แต่ปรากฏว่าคุณจิรษักเสียชีวิตไปแล้ว
ทีนี้คุณปรีชาเจ้าของบ้านทำไงรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะ
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านประสานตำรวจมาตรวจสอบทันที
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายสมควรผู้ก่อเหตุและนายจิรษักผู้ตาย

ซึ่งที่ดินเนี่ยคือที่นาเนี่ยนะคะ
เขตติดกัน ต่างฝ่ายต่างเข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยล้ำเขตแดนกันและกัน
กลายเป็นเรื่องระหองระแหงมานานกว่าหนึ่งปีแล้วค่ะ
แถมทั้งคู่มักจะไปนอนที่กระท่อมทุ่งนาเหมือนกันด้วย
หากเมาเมื่อไหร่ผู้ตายเนี่ยจะเดินไปพูดจาท้าทาย
คณะกรรมการหมู่บ้านต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกลเกลี่ยหาทางออก
สุดท้ายต้องบอกว่าคว้าน้ำเหลวนะคะ
เพราะว่าตกลงกันไม่ได้ ก็ยังมีเรื่องติดใจกันอยู่ดีนะคะ
ว่าอาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้นายสมควรเนี่ยตามมาล้างแค้นค่ะ
ตามมาล้างแค้นนะคะทีนี้ตำรวจว่าไงตำรวจบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐาน
มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นนายสมควรนะคะ
ก็เลยมีการจัดชุดไล่ล่าใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงเท่านั้น
นี่แสดงค่ะนายสมควรจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะที่โรงศรีเก่าข้างหมู่บ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะคะ

เป็นคนก่อเหตุจริงตำรวจก็เลยนำตัวนายสมควร
ไปชี้จุดซ่อนขวานที่ใช้จำหัวผู้ตาย
อีกคนนึงเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่ตำรวจบอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
ส่วนศพได้ส่งให้ทางนิติเวชชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
ครับ โอ้โหใช้ขวานจามเลย โอ้ยน่ากลัวมากค่ะ